คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรี
มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาตามประกบยิงผู้ชายคนหนึ่งจนเสียชีวิต
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือแฟนสาวขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยลืมคือลืมสายชาร์จ
แล้วท้ายที่สุดก็เห็นว่ากลายเป็นศพแล้วค่ะ
ครับเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ตำรวจภูทรบ้านแพ้วก็ได้รับแจ้งเหตุ
ก็มีการประสานกับทีมแพทย์รวมถึงชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางไปยังจุดที่เกิดเหตุ
จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่บนถนนสายบ้านแพ้วกระทุ่มแบน
ห่างจากสี่แยกสวนส้มประมาณสักร้อยเมตร
ในพื้นที่หมู่ห้าที่ตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาครนะคะ
บริเวณริมถนนก็ไปเจอศพของนายประเสริฐ
เกิดผลหรือว่าในอ้อมอายุสามสิบสองปี
สภาพตอนที่ไปพบเนี่ยคือนอนหงายสวมหมวกกันน็อกสีดำ
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ด้านหลังสี่รู

แล้วก็มีบาดแผลถูกกระสุนปืนเฉียวที่ลำคออีกหนึ่งแผล
ใกล้กันก็พบกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
ห่างจากศพเกือบสิบเมตร
เจอรถมอเตอร์ไซค์สีแดงของผู้ตายล้มคว่ำตกอยู่ข้างทางค่ะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้ตายเป็นหัวหน้าคนงานของบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้ตายก็ไปทานข้าวไปที่บ้านแฟนสาววัยสิบหกปี
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไม่ไกลนักนะคะ
หลังจากนั้นพอทานข้าวเสร็จผู้ตายก็ปลีกตัวออกมา

ทีนี้แฟนสาวก็เพิ่งสังเกตว่าในอ้อมผู้ตาย
ลืมสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
แฟนสาวก็เลยโทรศัพท์ไปหาในอ้อมแต่ในอ้อมไม่ได้รับสาย
ทีนี้แฟนสาวก็เลยเป็นห่วงค่ะชวนญาติขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป

ทีนี้ระหว่างทางก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนล้มอยู่
แล้วก็ไปเจอนายอ้อมนอนอยู่ข้างทาง
ก็จอดรถลงไปดูแต่ปรากฏว่าในอ้อมเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็เลยเร่งแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำพยานเบื้องต้น
พบว่าผู้ตายไม่เคยมีเรื่องกับใครค่ะ
ทำให้ยังไม่ทราบประเด็นการสังหารครั้งนี้
โดยทรัพย์สินของผู้ตายรวมถึงสร้อยคอทองคำหนักสามบาท
พร้อมกับพระเลี่ยมทองยังอยู่ครบนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะให้ตำรวจ ชุดสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะหาเบาะแสของคนร้าย
และติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ